หาเครื่องดื่มดีกว่าแล้วเมนูนี้นะ
มันเหมาะกับคุณชนะเป็นอย่างยิ่ง

แต่มันไม่ใช่โกโก้ธรรมดาเพราะมันคือ

ไม่เหมาะที่จะพูดในรายการสดอย่างนี้หรอกครับ
จริงมันเหมาะเพราะว่ามันคือชื่อร้านเขาจริง

คุณสามารถเลือกระดับความชั่ว

งั้นคุณลองบอกมาซิว่ามีชั่วระดับไหนบ้าง เดี๋ยวคุณค่อยๆฟังไปก่อนเดี๋ยวจะค่อยๆเล่าไปนะคะก็คือร้านโกโก้คนชั่
ชั่วของเขาไหมเขาจะมีป้ายสั่งโกโก้บอกเลย
ไปถามเจ้าของร้านดีกว่าคุณจูนจารุเนธบุญสิงห์นะคะ
เขาบอกว่าเขาคิดค้นสูตรโกโก้เย็น
ที่มาพร้อมกับความเข้มถึงใจสำหรับคนที่ชอบ
และดึงดูดความสนใจจากลูกค้าได้
เขาก็เลยทำป้ายคือระดับความเข้มข้น

เพราะว่าแต่ละคนกินโกโก้เข้มข้นไม่เท่ากัน

ขมเลยเหรอ เออดิฉันเป็นคนชอบกินโกโก้ที่มันเข้มขม แล้วหวานน้อย
บางคนชอบแบบหวานมันกำลังดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เขาก็เลยทำระดับความหวานนะคะก็คือให้เลือกสามระดับ

ชัวร์ที่สุดนี่ยังไง หวานน้อยระดับหนึ่งระดับหนึ่งนะ
ช่วยระดับหนึ่งเลยนัมเบอร์วันก็คือหวานน้อยระดับสองคือปานกลางค่ะ
และชั่วสุดท้ายชั่วมากชั่วแบบชั่วร้ายเลย
กันคือคุณ ไม่คือคุณชอบกิน กินแบบหวานมาก อ๋อ คุณแบ่งวักนี้ดิฉันตกใจ คือคุณอะไรแล้ว คือ
คือดิฉันกลืนน้ำลายพอดีไงดิฉันจะบอกว่าชั่วมากเนี่ยคือคือคุณ
แล้วก็คุณชอบกินระดับนี้ คุณชนะชอบกินระดับนี้
คือคุณชอบกินระดับชั่วมากแล้วก็ร้านนี้เปิดมา
เขาบอกว่าลูกค้าติดอกติดใจมาซื้อกัน

จริงเขาติดใจใช่เพราะมันเข้มข้น ใช่ไหมมันสะใจ

แล้วใครชอบใส่กล้วยเพิ่มคุณชอบไหมล่ะ

เป็นแบบช็อกโกแลตที่เป็นแบบว่าได้เคี้ยว

บอกเลยว่ากินแค่โกโก้ไม่หนำใจ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยเพราะเขาขายก๋วยเตี๋ยวด้วย
ร้านนี้ขายก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วย

นี่เขาขายโกโก้และชื่อโกโก้คนชั่ว

ถ้าขายก๋วยเตี๋ยวเขาไม่ตั้งชื่อก๋วยเตี๋ยวคนชั่วคนเลวเหรอครับ
อยู่ที่คนกิน

แต่ร้านนี้เขาไม่ได้ขายแค่โกโก้อย่างเดียว
ขายก๋วยเตี๋ยวด้วยก็เลยมาแอบบอกด้วย

ทานกันได้เปิดขายช่วงเย็นนะคะ